ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี
แสกหน้า
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะคะ
หนึ่งกันยายนกับรายการชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
วันนี้มีหลายประเด็นเลยที่เราจะต้องมาพูดคุยกัน
แต่ว่ารวมแล้วก็ค่อนไปทางเรื่องคดี
เกี่ยวกับการเมืองที่มีการตัดสินกันออกมาในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้
ครับเป็นคดีสลายการชุมนุม
คือเราพูดเนี่ยก็ต้องพูดให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับ
ว่า คดีสลายการชุมนุมเนี่ยมันมีแง่มุม ทั้งสองด้าน
ถ้าพูดไปในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย
ท่านผู้ชมคงจะคงจะไม่ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน
แต่ผมพยายามจะพูดในเวลาจำกัดนะฮะ
เพราะว่าพูดไปเดี๋ยวก็ว่าฝั่งนั้นนะฮะ
ซึ่งการเมืองเนี่ยก็ต้องพูดให้ดี
เพราะว่าเราต้องการพูดให้ผู้ชมเข้าใจในแง่มุมของกฎหมาย
ว่าทำไมกรณีศาลถึงไม่รับ
คือคนเข้าใจผิดผมเรื่องนี้ผมต้องแนะนำก่อนเลยนะฮะข้อ
แรกคือคนเข้าใจคิดว่าสารยกฟ้อง
อันนี้สำคัญนะยกฟ้องกับ ไม่รับ ไม่รับฟ้อง
ซึ่งในขณะนั้นเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงเป็นผู้อำนวยการสอช.
หรือศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะ
ในขณะนั้นเมื่อทั้งสองท่านเป็นทั้งนายกเป็นทั้งรองนายกดูแลควบคุมความมั่นคง
ก็มีการสลายการชุมนุมนะฮะเมื่อมีการสลายการชุมนุม
เหตุผลของการสลายก็เพราะว่ามีการชุมนุมกัน

ถ้าย้อนกลับไปถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็คือเป็นการชุมนุมกันของกลุ่มนปช.
ที่จะเรียกร้องให้นายอภิษฎยุบสภา มีการออกมาชุมนุมกัน
แล้วก็เกิดวัฒกรรมหลายอย่างมีทั้งเรื่องสลายการชุมนุม เก้าสิบเก้า ศพบ้าง
มีเรื่องของชายชุดดำบ้าง
เขาบอกว่าเขาให้เหตุผลนะคะที่ทหารใช้อาวุธ ในการสลายในขณะ
ขณะนั้นเราก็ต้องเล่าให้ฟังท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอย่างอย่างคุณมิ้น
คุณมิ้นเมื่อปีห้าสามก็คงยังเป็น เป็นนิสิตอยู่ นิสิตอยู่เลยค่ะ
ในปี ห้าสาม นั้นน่ะรัฐบาลในขณะนั้นคือรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์นะครับ รัฐบาล
ก่อนหน้านั้น ในปี สี่เก้า ก็มีการปฏิวัติ
รัฐประหารได้ไหมครับ ของพลเอกสนธิ บุญยรัตกลิน
ค่ะ นะครับ รัฐบาลของนายทักษิณไป
นะครับก็มีการต่อมาก็มีการเลือกตั้งแล้วครับ
ในการเลือกตั้งที่เขาบอกว่าเลือกตั้งแล้วเสียของ
เพราะเมื่อเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ได้พัก
ไทยรักไทยในสมัยนั้น นะฮะเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม
ต่อมามีการยุบพักไทยรักไทย นะฮะ ซึ่งในนั้นเป็นรัฐบาล
ก็ได้เป็นรัฐบาลของพรรคพลังประชาชน ซึ่งในขณะนั้นก็มีนายสมัคร
สุนทรเวชจำได้ไหมครับ ต่อมานายสมัครก็ถูกไล่
เรื่องของกรณีชิมไปบ่นไปนะครับว่าเป็นการทำงาน
เป็นนายกแล้วไปทำงานอะไรไม่ถูกต้อง ครับ คือเหมือนกับว่าใช้สื่อ
ปรากฏว่าต่อมาก็มีนายสมชายนะครับนายสมชายวงสวัสดิ์
ก็เป็นนายกมีการปิดล้อมนะครับธรรมเนียบนะฮะ
เพื่อจะให้นายสมชายเนี่ยออกแล้วก็มีการ คนไปลุมล้อมที่สภา
อืม จนกระทั่งเมื่อเดือนสิงหาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาก็ พิพากษา ยกฟ้อง
อันนั้นยกฟ้องใช่ไหมคะ ในกรณีที่ไปยิงตำรวจไปยิง
ไอ้แก๊สน้ำตาเนี่ยที่หน้าสภาเนี่ยแล้วมีคนแขนขาด
ขาขาดอะไรนั่นนะนะครับมีการยกฟ้องไป ต่อมาหลังจากนั้น
ก็มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่แล้วครับ โดยจำได้ไหม ค่ะ
ขึ้นมา ในช่วงนั้นเองก็ปรากฏว่า มีพวก แกนนำทางฝ่ายนปช.
ปิดล้อมบ้างไปประท้วงในช่วงถ้าผมจำได้ก็คือเดือนเมษา
ต่อเนื่องถึงเดือนพฤษภา ช่วงสงกรานคุณชุวิต
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีทั้งที่ราชประสงค์มีทั้งที่ ราชดำเนิน
มีหลายหลายที่นั่นคือย้อนเหตุการณ์ปูพื้นให้ท่านเข้าใจก่อน
เพราะว่าเหตุการณ์นั้นมีความสับสนวุ่นวายในระยะเวลานั้น
ว่ามันเป็นช่วงไหนเวลาไหน
เป็นกลุ่มไหนยังไงกันแน่เพราะว่ามันช่วงนั้นมันหลายอย่าง
ท่านผู้ชมคงจำได้นะฮะที่อยู่ที่บ้านคงจะนั่งระลึกได้
ผมก็ย้อนประวัติศาสตร์ให้ฟังนะครับ
เรื่องมันยังไม่ถึงสิบปีก็คงจะจำกันได้
ช่วงนั้นผมก็เป็นช่วงที่ผมทำงานอยู่ในการเมืองอยู่เช่นกัน

เมื่อนายอภิษฎจัดตั้งรัฐบาลก็ปรากฏว่ามีการประท้วงประท้วง
จะให้นายอภิษฎเขาลาออกแล้วนะนายอภิษฎเขาก็ไม่ได้ออก
นะฮะก็ปรากฏว่ามีการสลายการชุมนุม
ก็ปรากฏว่าตอนนั้นนายก อภิษฎก็เป็นนายก

เพื่อจะให้ท่านสุเทพเป็นผู้อำนวยการ
อำนวยการสถานการณ์ฉุกเฉิน นะ อืม
ก็มีการปิดล้อมพื้นที่
โดยเรื่องนี้ปรากฏว่า
สารชั้นต้นไม่รับฟ้อง

ก็ปรากฏว่ามาที่สารอุทธรณ์

เท่ากับว่า คนที่ถูกฟ้องเนี่ย บริสุทธิ์ ก็เลยยกฟ้อง แต่ถ้าไม่รับฟ้อง ถ้า ยกฟ้อง ถูกบริสุทธิ์ เนี่ย ยกฟ้อง อันนี้ยังไม่รับเลยฮะคือไป

ถ้าศาลจะไปพิจารณาเรื่องนี้ ไม่ได้บอกฮะไม่ได้บอกว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์
ว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์บอกว่าไม่รับฟ้องไม่รับฟ้องก็ทำพูดง่าย
ยังไม่ได้นำสืบเลย ยังไม่เริ่มเลยครับ ยังไม่เริ่มเลยว่า

ว่ามันถูกไหมขอบเขต

เขามีอำนาจหน้าที่ตำแหน่งอยู่

ปปชต้องเป็นคนสืบสวน

ทางของอายการอายการสูงสุดก็ฟ้องล่ะครับ
เรื่องก็ไปถึงศาล

ไม่ได้อยู่ในบทบาทหน้าที่รับผิดชอบตรงนั้น

คุณมินกับสารท่านก็บอกว่าอย่างนั้น
สารอาญาชั้นต้นก็บอกว่า
ไม่ได้อยู่ในขอบเขตอำนาจศาล

โดยการฆ่าคนตายโดยเจตนา

ให้ท่านผู้ชมฟังแบบง่าย

อันนี้ยิงไปเนี่ยต้องโดนคนแน่นอน

เล็งเห็นผลแล้วว่าจะต้องมีคนตาย

ที่เขาบอกเก้าสิบกว่าศพนี่แหละนะ

ต่อมาที่เมื่อวานซืนใช่ไหม
ค่ะก็เป็นสารดีกานะครับ
สารดีกาเนี่ยอ่านคำ

อายการยื่นฟ้องนายอภิษฎนะฮะ

เป็นผู้อดีตผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการ
แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในข้อหาฆ่าคนตายหรือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
เนื่องจากการออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ขอคืนพื้นที่
จากกลุ่มนปชซึ่งชุมนุมมาแล้วช่วงเมษาถึงพฤษภาคม
มีผู้เสียชีวิตถูกกระสุนยิงจากเจ้าหน้าที่รักษาการในพื้นที่ราชประสงค์
แต่การสอบสวนเป็นอำนาจของปปช.
เพราะฉะนั้นเนี่ยสารก็เลยพิจารณานะฮะแล้วก็มีความเห็นว่า
เนื่องจากอายการเนี่ยกล่าวหาจำเลยทั้งสองได้ออกคำสั่ง
ให้ใช้กำลังเจ้าหน้าที่อาวุธกระสุนจริงรวมทั้งพลแม่นปืนการกระทำการต่าง
ซึ่งจำเลยทั้งสองใช้อำนาจหน้าที่ราชการในฐานะนายกและรองนายก
รวมทั้งพอสอชนะครับ
ไม่ใช่การกระทำทางอาญาที่กระทำโดยส่วนตัว หรือนอกเหนือหน้าที่ราชการอืม
ดังนั้นจึงเป็นการกระทำที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งราชการ
ซึ่งเป็นการกระทำกรรมเดียวนะครับ
ดังนั้นควรจะส่งให้เนี่ยปปชเป็นผู้ชี้มูลความผิดต้องไปยื่นต่อสารดีกา
คือไปปปชแล้วก็ไปยื่นสู่สารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง นะครับ อืม
ไม่ใช่มาฟ้องต่อสารนี้นะครับ
เห็นด้วยแล้วที่สารชั้นต้นสารอุทธรณ์ พิจารณานะครับ

เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเรื่องนี้เป็นยังไง
คุณผู้ชมสักครู่หนึ่งนะคะพักกันก่อนเบรกหน้ามาดูกันว่า
ยกฟ้องไม่รับฟ้องต่างกันยังไง
แล้วในคดีนี้ทำไมไม่รับฟ้องสักครู่เดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยระหว่างยกฟ้องกับไม่รับฟ้อง
ที่คุณชุวิตบอกว่า ผลลัพธ์ดูเหมือนจะเหมือนแต่ก็ต่างกัน

ถ้ายกฟ้องเนี่ยก็คือผมเป็นผู้บริสุทธิ์

มีการนำสืบพยานมีการตัดสินคดีแล้ว

มีครับก็ขึ้นศาลแล้วก็สารยกฟ้อง
ก็คือยกฟ้องก็แสดงว่ามีการพิจารณา
แต่กรณีของการสลายการชุมนุมเนี่ย
ที่พิจารณามาเนี่ยจนกระทั่งสารดีกาตัดสิน
ในกรณีของคุณ อภิษฎ กับคุณสุเทพ
ที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสารดีกาตัดสิน

ให้เข้าใจก่อนว่าเป็นสารดีกา อาญานะครับ
ไม่ใช่สารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง
คือท่านผู้ชมครับมีหลายสารเหลือเกิน นะครับ

อย่างกรณีคุณสรยุทธ์เป็นสารคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
คุณยงยุทธ์วิชัยดิตเป็นสารทุจริตและประพฤติมิชอบ
ถามว่าบางคนก็เข้าใจผิดฮะ
คิดว่าเป็นสารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง

นักการเมือง สารดีกานักการเมืองแล้วกัน

ทำร้ายร่างกายฆ่าคนตายปล้นทรัพย์อะไรแบบนี้

เหตุที่เขานำเรื่องนี้เอาแล้วถามว่าชูวิทย์แล้วทำไมไปสารอาญาธรรมดา

สารชั้นต้นสารอุทธรณ์สารดีกาก็ที่รัชดาเนี่ย
ทำไมไปสารนี้ก็เพราะเขาฟ้องเรื่องเจตนาฆ่าคนตาย

เมื่อฟ้องเจตนาฆ่าคนตายไปฟ้องที่สารอาญา
สารอาญาเขาท่านก็บอกว่านี่มันทำในหน้าที่ตอนเป็นนายก
คือมันอยู่ในมันเกี่ยวข้องกับการเมือง
แล้วมันอยู่ในบทบาทหน้าที่ของการเมืองที่เขาต้อง
ไม่ใช่เกี่ยวกับการเมืองครับอยู่ในตำแหน่งเลยครับ
คือนายอภิษฎกับนายสุเทพอยู่ในตำแหน่งนายก
และตำแหน่งรองนายกตำแหน่งผู้อำนวยการสอชณขณะนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าไม่งั้นแปลว่าถ้าทำผิดอะไรก็ตาม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ไปดูทางภาคใต้สิครับใช้พรกฉุกเฉินเหมือนกัน
ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เนี่ยไปสั่งการ ลูกน้องไปใครตายก็ต้องมีความผิด
ถามว่ากรณีเหมือนกับคุณสุเทพกับคุณอภิษฎ
คุณสุเทพคุณอภิษฎเนี่ยเป็นตำแหน่งนายกรองนายก
มีการสั่งการในตำแหน่งนายก
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าศาลไม่มีอำนาจ
ขอบเขตอำนาจของสารอาญาเนี่ยไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้
ให้ความเห็นว่าต้องไปฟ้องที่ปปช.

โดยบอกว่าเป็นการชุมนุมโดยไม่สงบ
ณขณะนั้นทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีอำนาจ

บอกมีชายชุดดำที่ใช้อาวุธสงคราม

ที่สารอีกาเนี่ย

คือหมายความว่าไม่ใช่ยกไม่รับฟ้อง
ของคุณสุเทพคุณอภิษฎเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่ดำรงอยู่ในตำแหน่ง
นายกรองนายกในรัฐบาล
แล้วทำความผิดใน ตำแหน่ง สั่งการ

ตามต้องไปสารอาญา

ปปชก็ไปที่ศาลดีกาแผนกคดีอาญา

ถ้าเกิดเป็นเรื่องคดีโกง

ก็ส่งไปที่ศาลทุจริต

หลังจากนั้นปปชจะไปสารคดีอาญา

ไปที่ปปชไหม ไปครับ ไป

ทำไมปปชเนี่ยรับ

ปปชรับเรื่องนี้

เพราะอายการต้องเป็นคนต่อสู้กับ

แปลว่าที่ปปชรับฟ้องกรณีพันธมิตร

คือถ้าคุณมิ้นพูดอย่างนั้นเนี่ย

ปปชก็ต้องเห็นว่ากรณีนั้น

ค่ะมีท่านพัชรวาส พัชรวาสนะฮะ
ก็เห็นว่าเป็นการกระทำที่ถูกอยู่แล้ว

ก็เป็นการทำในตำแหน่งหน้าที่
ก็คือดุลยพินิจของปปช ครับ
ก็เห็นว่าในช่วงนั้นน่ะ

มีการเผามีอะไรกันต่างเนี่ย

ถามว่าทำไมเขาถึงไปฟ้องสารอาญา

ก็ไม่ใช่เอ้าก็ต้องตั้งใจสิครับ
เพราะที่บอกว่าเป็นการเล็งเห็นผล

ขยายความให้ฟังว่าการเล็งเห็นผลเนี่ย

ครอบคลุมจะบอกว่าไม่รู้คงไม่ได้

หลักฐานที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่คนไหนไปยิงเขา
ถ้ามี ทางศาลก็บอกว่าก็ต้องไปร้องโดยเป็นคนไป

ล่ะครับ ถ้ามีการสั่งการ
จะไปฟ้องพบทบได้ไหมล่ะ
พบทบเขาบอกว่าเขาทำการถูกต้อง

คุณชุวิตแล้วที่มันมีบางกระแสนะคะคุณผู้ชม

มาจากฝั่งของทหารอันนี้พูดถึงกรณี
ปีห้าสาม นปชครับก็ต้องไปหาล่ะครับ
อันนั้นก็ต้องคือต้องหาที่มันชัดเจนกว่านี้เหรอคะ?
คำถามก็คือการสลายการชุมนุมปีห้าสามเนี่ย
แม้การผลชนสูตรพลิกศพของผู้เสียชีวิตหลายคนโดยสาร
จะชี้ว่าวิถีกระสุนมาจากแนวของทหาร
แต่ในทางคดีเนี่ยก็เผชิญกับข้อสงสัยว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง
สารดีการมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องตรงนี้แล้ว
กรณีที่ไม่รับคำฟ้องของ
เพราะว่าทั้งสองคนทำในตำแหน่งหน้าที่
ถ้าเกิดเห็นว่าใครเป็นคนทำ

ก็ไปฟ้องคนนั้นนี่คือบทสรุป
เสียก่อนถามว่าจบไหมคงไม่จบหรอกครับ
คงไม่จบหรอกครับเรื่องนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ว่าจะต้องมีการพูดคุยกันอีกนะครับ
เพราะว่าทางนปชเขาก็ยืนยันว่าเรื่องมันไม่จบ
ใครนะคุณนัทวุฒิคุณนัทวุฒิก็บอกยังไม่จบ
ก็ จะเรียก ร้องความ เรียกร้องรายชื่ออะไร ต่างๆเนี่ย เขา จะล่ารายชื่อ อืม
คือเรื่องให้ท่านผู้ชมเข้าใจทั้งสองฝั่งก่อน
คือผมพูดเนี่ยภาพรวมทั้งสองฝั่งก็อาจจะเข้าใจ
ต้องเข้าใจทีละส่วนส่วนก่อนนะ การเมืองเนี่ยผมถึงบอกว่า
ผมไม่ค่อยอยากจะพูดแต่นี่มันเป็นเรื่องคดีสำคัญที่ศาลเขายก
แล้วมีบางคนเขาสับสนว่าเอ๊ะยกฟ้องผมมันไม่ใช่ยก
สารก็ยังไม่รับไม่รับเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรกันเลย
ยังไม่ได้สืบพยานไม่ได้ขึ้นไปศาลเลยแค่ไม่รับแล้ว
ส่งมาก็ไม่ รับแล้วเขาบอกว่าเป็นเรื่องของปปช. อืม
ทีนี้ปรากฏว่าไอ้คดีนี้มีฆ่าคนตายเขาก็ต้องไปร้องที่สารอาญา
เพราะว่าปปชเนี่ยเคยทำคดีฆ่าคนตายไหมล่ะ ไม่เคยใช่ไหมล่ะ
ถูกไหมครับปปชเขาไม่เคยทำคดีฆ่าคนตาย
ถ้าทำคดีทุจริตนะคดีหนึ่งห้าเจ็ดไอ้นี่คดีมันคนละสาร
มันสองแปดแปดมันจะเอาฆ่าคน ตายเอาฆ่าคน ตายก็ต้องไปศาลอาญา อืม อืม
ไปปปชปปชเขาก็บอกว่าเขาไม่เกี่ยว
เห็นไหมล่ะครับว่า คือขอบเขตอำนาจศาลแต่ละอำนาจเนี่ยก็หมายถึง
สารมีอำนาจอยู่ในขอบเขตที่จะพิจารณาเรื่องนี้
นั่นก็หมายความว่าคดีของคุณอภิษฎคุณสุเทพเนี่ย
สารอาญาเขาไม่รับเพราะว่าถือว่าอยู่ในตำแหน่งหน้าที่
นะฮะส่วนปปชเขาบอกว่ายกคำร้องเพราะทำหน้าที่เนี่ย
โดยถูกต้องมีขณะนั้นมีการชุมนุมด้วยไม่สงบ
แต่ถ้าจะไปฟ้องเขาเนี่ยในกรณีฆ่าคนตายเนี่ย

เขารับแต่หน้าที่เรื่องเกี่ยวกับทุจริต
การทุจริตการประพฤติมิชอบ

อันนั้นก็ทุจริตเรื่องขายข้าว จี ทู จี ก็เป็นการเรื่อง

อันนั้นปปชเขาพิจารณาแล้วเขาก็ส่งให้สารดีกานักการเมือง
การเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นหลายสารเหลือเกิน
คือดูเหมือนจะแยกอำนาจหน้าที่กันชัดเจนแต่ว่ามันก็มีความคลุมเคลือนิด
อันนี้มันถือเป็นเทคติกทางกฎหมายไหมคุณชุวิตในเรื่องการฟ้องอะไร
อันนี้ชัดเจนครับคือคนฟังเนี่ยไม่ได้เรียนรู้เรื่องของกฎหมาย
ว่าไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการแบ่งขอบเขตอำนาจศาล
ยกตัวอย่างให้ฟังตอนนี้ศาลมีหลายศาล
สารจราจรก็มี สารเยาวชนและครอบครัวก็มีเห็นไหมครับ
สารแพ่งก็มีสารอาญาก็มีสองสารแล้วในกรุงเทพเนี่ย
สารอาญารัชดาสารอาญาใต้อยู่ที่ถนนเจริญกรุง
ตรงตรงนี้เราต้องศึกษาเสียก่อนคนบางคนไปฟ้องผิดศาล
สารก็บอกว่าฉันไม่มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาต้องไปฟ้องศาลนู้น
อืมอันนี้ก็คือไม่ใช่ความผิดของศาลนะ เพราะว่าเรา ไปฟ้องผิดที่ ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับ นะครับ
เกี่ยวหรอกครับเพราะฉะนั้นใดก็แล้วแต่ผมเล่าให้ฟัง
รายละเอียดลึกซึ้งเนี่ยคงต้องใช้เวลาในการพูดมากเยอะนะฮะ
แต่ว่าในช่วงนั้นเมื่อทั้งทางศาลอาญาไม่ได้รับ
ทางปปชเนี่ยก็ยกคำร้องในคดีสลายการชุมนุมนะครับ
เมื่อยกคำร้องแล้วปปชก็ไม่นำเรื่องไปถึงสารดีกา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

อันนี้เพื่อเห็นภาพรวมก่อนนะฮะ ก็จะมีการต่อสู้ต่อไปอย่างไร
ผมก็จะมาอัปเดต มาเอาข้อมูลเนี่ย ซึ่งเป็นกลางนะฮะ
ซึ่งผมไม่ได้ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวเขาลงไป
อันนี้คือพูดในแง่ของ ขอบเขตอำนาจศาล ที่มาที่ไป
เพราะบางคนไม่เข้าใจโอ้โหสารมันเยอะเหลือเกิน
สารอาญานักการเมือง สารคดีทุจริต ประพฤติมิชอบ
ซึ่งจริงตอนนี้ยกระดับเป็นศาลแล้วนะครับ
บางคนไปเรียกว่าสารแผนกซึ่งไม่ใช่แผนกแล้วนะครับ
เดิมเนี่ยสารปราบโกงเนี่ยเป็นแผนกหนึ่งในสารอาญา

ตอนนี้ยกระดับเป็นศาลแล้วครับเรียกว่าศาล ศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ

ก็กลางเนี่ยเขาดูแลกรุงเทพสมุทรปลาการสมุทรสาครปฐุมนนท์

มีภาคหนึ่งไปยันภาคเก้าเลยครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องโกงนี่ก็เบากันหน่อยนะครับ
เพราะถ้าไม่เบานี่เดี๋ยวก็จะโดนกันนะ

ทีนี้ผมก็จะไปในเรื่องนี้นะฮะ
คือเรื่องนี้เมื่อวานผมพูดไว้
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะทางโฆษกศาลก็ได้ออกมาชี้แจงครับ
ก็คือเป็นคดีแจงข้อกฎหมาย
โศกสารยุติธรรมแจงข้อกฎหมายดีกาคดีสรยุทธ์ไล่ส้มยื่นดี กา อืม
ข้อเท็จจริงได้หากมีผู้พิพากษาในสำนวน

ศรีพงกุลโคศกศาลยุติธรรม
อธิบายข้อกฎหมายชี้แจงขั้นตอนการยื่นดีการในคดีที่สารอุทธรพิพากษายืน
จำคุกนายสรยุทธ์นะครับ กับพวกในความผิดฐานสนับสนุนนะครับ
เป็นพนักงานใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตเสียหายองค์กรอะไรต่างเนี่ยนะครับ
ว่าคดีนี้ศาลชั้นต้นเนี่ยลงแล้ว นะครับหกกระทงกระทงละสามปีสี่เดือน ค่ะ
เมื่อสารอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนเห็นไหมฮะต้นลง อุทธรณ์ลง
จึงเป็นคดีต้องห้ามดีกาครับ
เพราะว่าความเห็นไปในทิศทางเดียวกันหมด
ตามประมวลวิธีการพิจารณาสองหนึ่งแปดที่ระบุว่า
ในคดีที่สารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
หรือเพียงแก้ไขเล็กน้อยและให้ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกินห้าปี
ปีนี่คือกระทงนะครับเพราะว่าหกกระทงมันก็เยอะ
อันนี้หมายถึงกระทงหนึ่งไม่เกินห้าปี
หรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับแต่โทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ห้ามไม่ให้คู่ความดีกาใน ปัญหาข้อเท็จจริงอืม
ในคดีนี้มีการลงโทษกระทงละสามปีสี่เดือน
ก็เท่ากับลงโทษกระทงละไม่เกินห้าปี
จึงเป็นคดีต้องห้ามดีกาในปัญหาข้อเท็จจริงครับ
ก็ตรงกับที่เมื่อวานนี้ผมได้ชี้แจง
บอกว่าถ้าสารล่างลงสารดีการลงไม่เกินห้าปี
ก็ไม่ให้ดีกาในปัญหาข้อเท็จจริง
จะดีการได้ข้อกฎหมายได้ไหมก็ได้
แล้วทำยังไงก็ต้องมีผู้พิพากษานะครับ
ในนี้ก็เขียนไว้ครับก็คือที่ท่านสืบพงศ์ได้
ชี้แจงนะฮะก็บอกว่า
ถ้าผู้พิพากษาคนใดเป็นผู้พิจารณาสำนวน
หรือผู้พิพากษาที่ลงชื่อทำความเห็นแย้งในคดี

เห็นว่าข้อความที่ตัดสินเป็นปัญหาสำคัญ
ควรให้สารสูงเป็นผู้พิจารณา
ก็หรือไม่ก็ต้องให้อายการสูงสุดเซ็นรับรองดีกา
ก็คือต้องเป็นผู้พิพากษาในไม่สารชั้นต้น
หรือไม่ก็อุทธรณ์ที่สมมุติถ้ามีห้าท่าน
มีหนึ่งท่านที่มองว่ามันน่าจะมันน่าจะแย้งถึง
อาจารย์มีความเห็นไว้ว่าแย้ง
ท่านก็สามารถเซ็นรับรองดีกาได้

หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องไปให้อายการสูงสุดท่านเดียวล่ะครับ
ซึ่งอายการสูงสุดท่านก็คงจะ
พิจารณาอีกนะว่าจะเซ็นหรือเปล่า

ต้นลงอุทธรณ์ลงและไม่เกินห้าปี

ต้องเข้าข่ายว่าจะต้องมีการรับรองดีกา

เพราะฉะนั้นคนบางคนไม่เข้าใจเอ๊ะ
ยังมีดีกาอยู่นี่ เพิ่ง ต้นเพิ่งอุทธรณ์ยัง มีดีกาอยู่ก็ ทำไมไม่ ไป เออ
ต้องชี้แจงแถลงไขให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
เพราะในรายการเราเนี่ยฟังแล้วต้องฉลาดฮะ
เพราะท่านสืบพงศ์เนี่ยท่านโฆษกศาลท่านก็ชี้แจง
ด้วยข้อเท็จจริงนี้เหมือนเช่นกันครับ
เอานี้ไปเรื่องของสองนักศึกษาใช่ไหมคุณมิ้นรู้ดี
คุณชุวิตวันนี้ถือว่าถือว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับสองครอบครัว
เขาบอกว่าหกโมงเช้าตามเวลาสหรัฐ
เปรียบเทียบบ้านเราสองทุ่มที่ผ่านมา
ก็คือจะมีการกู้ร่างของสองนักศึกษาไทย

เดือนกว่าแล้วคือคือเขาบอกว่าระดับน้ำเนี่ยมันไม่ลดสักที
จนล่าสุดเมื่อวันก่อน สองสาม วันก่อนเนี่ยลดลงไปจาก
เหลือประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กว่า เหลือ สี่ร้อยห้า ตอนนี้เนี่ยต่ำกว่า สี่ร้อย แล้ว

คือเขาบอกว่าเขาจะใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ย

เพื่อที่จะอย่างน้อยเอาร่างขึ้นมาก่อน

แต่ว่าตั้งใจว่าจะลากรถเข้าฝั่งก่อนด้วย

นี่ความสงสัยผมเองนะคุณวินนะ

ก็ถ้าจะเอาเฮลิคอปเตอร์ลงหย่อนลงไปนะ
มันไปเกี่ยวอะไรกับระดับน้ำอะ
ก็อาจจะเกี่ยวกับตอนที่คนต้องลงไปทำอะไรข้างล่างไหมคะ
เพราะว่ารถมันอยู่ตรงกลางแก่งหินที่อยู่กลางแม่น้ำพอดี

ผมว่าก็ไม่น่าถึงขนาดว่าเป็นเหตุโอ้โห

บอกว่ามันเกี่ยวกับน้ำด้วยแล้วก็ลมด้วย
อย่างเช่นสมมุติถ้าห่อนคนลงไปแล้วน้ำไหลแรงคนดึงคือเชือกมันก็ยังติดอยู่กับ
แล้วถ้าเหวี่ยงนิดนึงระยะแค่เมตรเดียวเนี่ยฮอก็มีสิทธิ์ตก
ก็สรุปแล้วง่ายว่าสองทุ่มเวลาไทยเนี่ย
เขาจะเอาตัวนักศึกษา
ที่วันนี้คงจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว

แต่เบื้องต้นเลยคือเอาศพขึ้นมา อ่าเอาศพขึ้นมาก่อนเถอะนะครับ
เพราะว่าเวลานี้โอ้โหเป็นเดือนกว่าแล้วกว่าจะลงไปได้เนี่ย

ใช่ค่ะกลับมาเมืองไทยแล้ว กลับมาเมืองไทยหมดแล้ว
ซึ่งทางนั้นเขาก็บอกว่าถ้าเอาร่างขึ้นมาได้

แล้วก็ครอบครัวจะดูศพได้ก็คือ

ผมว่าทั้งตั้งกล้องทั้งโครนทั้งโดนทั้งอะไรเต็มไปหมด

ด้วยสภาพอากาศด้วยสภาพพื้นที่มันอันตรายมั้งคะ

น่าจะอันตรายก็เลยอยากจะให้ทำงานแบบมิดชิดแล้วก็ปลอดภัยที่สุด

พูดง่ายว่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วครับ
ว่าทำงานกันแบบฝรั่งเนี่ย กับทำงานแบบไทยเนี่ยอืม
เวลาที่กู้เนี่ยผมคิดว่าถ้าของไทยเนี่ยคงจะรวดเร็วนะ

เรื่องที่ทางภูเก็ตทางภาคใต้ที่มีซึนามิเนี่ย
พอพบเนี่ยโอ้โหทั้งกู้ภัยกู้ศพ
ทั้งมูลนิธิต่างเต็มไปหมดช่วยกันเต็มไปหมดฮะ

เดือนกว่าแล้วเขาระมัดระวังเขาทำงานไม่เหมือนกัน

เราก็ใช้เวลามากกว่าเดือนกว่าแล้วก็นานด้วยนะ ครับ
สาม กันยายนนี้ใกล้จะหมดอายุความคดีของ

ในบอสเครื่องดื่มชูกำลังก็คงจะ

ตอนนี้ล่าสุดมีแค่ออกไม้แดงของตำรวจสากล

คือหมายของของตำรวจสากลเนี่ยมีอยู่สามสีนะครับ

นั่นหมายความว่าสีแดงเนี่ยเป็นหมายจับกลุ่ม

ส่วนหมายน้ำเงินนี่รู้สึกว่าจะเป็นหมายที่เกี่ยวกับ
แจ้งให้รู้ตัวว่ามีผู้กระทำความผิดไป

ส่วนหมายฟ้านี่รู้สึกว่าเคยมีประวัตินะฮะ

เช่นมันใช้กับเรื่องของการก่อการร้ายด้วย

กับประเภทที่ให้ระมัดระวัง

หมายแดงก็คือจับกลุ่มได้เลย

ต้องรอกันต่อไปเหลืออีกหนึ่งข้อหานะคุณผู้ชม

รายการเราเนี่ยไม่ได้มาแก้ต่างให้ใคร

แต่เราก็อยากให้คุณผู้ชมวิภาควิจารณ์
ได้อย่างเข้าใจแล้วก็ได้อย่างถูกต้องด้วย

วันนี้คุณชุวิตอธิบายให้เข้าใจกันแล้วนะคะ

ยำแล้วก็เรียกว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย